ที่บอกคุณผู้ชมโปรยไปเมื่อสักครู่นี้
น้องโบกับน้องมิ๊กโอ้ยสิงหาพาสั่นครอนกันหลายคู่
วงการบันเทิงล่าสุดน้องโบกับน้องมิ๊กเขาอะไรกันยังไง
สรุปเลิกไม่เลิกคือมันมีสัญญาณส่อแววกันมา

เป็นโพสต์ภาพนี้ฮะหันหลังยิ้มสวยเลย
แปลให้ฟังเป็นภาษาไทยง่ายเป็นสไตล์วัยรุ่น
บอกว่าการเป็นโสดเนี่ยมันเลิศดีกว่าตก
อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่
แปลมาแบบนี้ก็เอ๊ะกันแล้วสิอะไรกันยังไงนะฮะ
แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแสดงความห่วงใยสอบถามกันเยอะเลยนะฮะ
บ้างก็ว่าเออเสียดายนะถ้าเกิดคู่นี้เขาจะแบบว่าจบลงไปด้วยกัน

ใช่น่ารักมากนะฮะบางคนเขาก็บอกว่า

สัญญาณมันมาแล้วสัญญาณไม่ดีมันมาแล้ว
ก็เป็นห่วงกันแล้วคู่นี้เขาจะยังไง
ก็สงสัยก็อยากรู้ เราก็อยากรู้
ทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบกันไม่ได้ว่ามันยังไง
ถ้าน้องนัทอยากรู้เดี๋ยววันนี้พี่มีคำตอบให้

คำตอบจากคนนี้เลยต้องถามเขาจริง
คุณผู้ชมไม่ใช่ใครที่ไหนนะพี่สาวเราเอง
แต่เชื่อว่าเรื่องนี้พี่แจ๊ครู้แน่นอน

ถามตรงเลยแบบเข้าประเด็นเลยนะพี่แจ๊คนะ

คือเมื่อสักครู่ก็คุยกับโบอยู่นะคะ
ก็คือโบอนุญาตให้บอกได้ว่าโบโสดจ้า

ก็คือโสดก็คือสรุปว่าเลิกแหละค่ะ
แต่คือต้องเล่าเท้าความไปนิดนึงนะคะ

ก็มันมีรูปที่หลายคนสงสัย
รูปที่หันหลังแล้วก็บอกว่าเป็นโสดมันดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยส่งไลน์เอารูปนั้นส่งไลน์ไปถามน้องโบ
แล้วก็เลยน้องโบก็เลยตอบมาว่าขับ

แล้วก็ขออนุญาตบอกว่าเออแบบ
พี่เป็นนักข่าวเนาะถ้าพี่จะบอกแบบ
คือสื่อสารแทนได้ไหมโบก็บอกบอกได้โบเป็นอย่างค่ะอะไร
ก็หลังจากนั้นก็มีการแบบก็คุยไลน์เนี่ยแหละค่ะ
น้องก็ปรับทุกข์อยู่บ้างในบางส่วนอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่ามันก็มันก็เรื่องของเขาเนาะ

ก็นั่นแหละก็เกรงใจน้องแหละก็คือคิดว่า

ก็คงจะออกมาออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวก็ด้วยความอยากรู้อะเนาะ
แล้วก็นักข่าวด้วย ก็เลยลองโทรไปหา ทางฝั่ง เออ
ฝั่งมิกอะไรอย่างนี้ค่ะผ่านพี่ปูผู้จัดการ
แต่ก็พี่ปูไม่รับสายอะเชอรี่น้องนัท

แต่เท่าที่ดูก็คือเสียใจกันทั้งคู่อะเนาะพี่แจ๊คใช่ไหม อ๋อใช่
ใช่ก็คือว่าจริงแล้วก็คือเสียใจกันทั้งคู่
เพราะว่าที่ผ่านมามันก็แบบคือ
คือตอนนี้น้องโบก็ไม่ได้กดอะไรพี่มิกนะคะ
ก็ยังเป็นที่แสนดีเพราะว่าก็วันแม่เนาะ
ก็ยังแบบไปไปไหว้กันอยู่เลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

นั่นแหละค่ะมันก็มีเหตุผลของเขาแหละเนาะ

เราก็เกรงใจน้องนิดนึงแหละ แต่ ว่าก็คือาจ จะเปลี่ยนส

มันมีพระเอกช่องสามดามใจน้องจริงไหม ไม่แน่

คือเรื่องนี้เนาะเท่าที่คุยมา
ก็ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ
หมายถึงว่าโบก็ยังไม่ได้พูดอะไรตรงนี้ค่ะ

เพราะว่าเห็นหลายคนก็พูดถึงเยอะอยู่เหมือนกัน

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ คือ สรุปโบตอนนี้
เป็นยังไงสถานะพี่แจ๊คฟันทงอีกทีนึง

พูดง่ายบอกกันซื้อก็เลิกกันแหละค่ะ

บอกว่าเออถ้ามีคนแบบถามพี่ก็
เล่าให้น้องฟังว่าพี่ไม่ ไม่ได้จัดรายการ จ้ะ
ถ้ามีแบบคนถามบอกได้ไหมน้องก็บอกบอกได้ค่ะ
โอเคชัดเจนมากค่ะพี่แจ๊คขอบคุณมากนะคะ